พี่การ พี่การวิภากรกับอดีตสามีค่ะพี่เสกโลโซค่ะ เขามีนัด เคลียร์กันเรื่องของปัญหา เขา ใช่ไหม
เรื่องเงินค่าเลี้ยงดูที่ติดค้างกันนี่แหละค่ะ
ส่วนอาการป่วยของพี่เสกเป็นยังไงรวมไปถึงเรื่องของลูกชายน้องเสือ
เรียนจบจากอเมริกาแล้วบินกลับมาไทยเนี่ยมีข่าวว่าพี่การเตรียมเงินขวัญถุงให้สิบห้าล้าน
จริงหรือเปล่าฟังดูเวอร์เหมือนกันนะเรื่องจริงยังไงไปฟังพี่การชัดเลยค่ะ
หลังวันที่ยี่สิบเสกนัดวันที่ห้าเอาจะเคลียร์เงินให้พี่แต่ว่าแต่ว่าขอผัดไปหลังวันที่ยี่สิบ
พี่ก็รอถ้าเคลียร์เงินก้อนให้พี่ได้ก็

พี่เสกบอกพี่ว่ายังไม่หายป่วย

ของขวัญต้อนรับไทเกอร์กลับมา

ให้เขาเอาเก็บไว้ของเขาเอง
อยากเก็บหรืออยากเอาไปลงทุนธุรกิจอะไรแต่แบบว่าบอกเขาแล้วว่า
เอาดีนะลูกแม่มีแค่นี้ให้เขามีความกังวลว่าแม่
ถ้าเสือกลับไปเสือจะมีงานทำเหรอแบบมีทำอะไรอะไรอย่างนี้
พี่ก็เลยบอกว่าเสือไม่ต้องห่วงแม่มีออฟฟิศเนี่ย
แม่ยกให้เสือเลยคืออยากให้เขาได้ทำงานบันเทิงเพราะเขาเป็นคนชอบ แสดง
ล้านไม่น้อยไม่มากเกินไปแน่นอนสำหรับพี่การวิพากร
ถูกไหมกลับมาเรียนจบกลับมาทั้งที
คุณแม่ให้ดูแลกิจการทั้งหมดไปเลย วางรากฐานให้กับลูกชายคนโตเอาไว้ก่อน
เผื่อแผลสำหรับน้องในอนาคตต่อไปด้วยนะคะ